ดูความคืบหน้าเรื่องของโรงเรียนสารศาสตร์วิเทศราชพฤกษ์กันก่อนนะฮะ
คุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองก็ยังคงแห่ไปดู
ขอดูกล้องย้อนหลังซิขอดูห้องลูกซิว่าถูกทำร้ายหรือเปล่า
ส่วนผลการพูดคุยกันวันนี้สุดท้าย
โรงเรียนรับทุกข้อเสนอของผู้ปกครอง
วันนี้ที่กระทรวงศึกษาธิการนะครับนางกระหนกวันวิลาวันรัฐมนตรี
ว่าการกระทรวงศึกษาธิการก็เรียกประชุมด่วนเลยครับ
โดยงานที่เกี่ยวข้องลูกชายของผู้ก่อตั้งโรงเรียนในเครือสารศาสตร์
ตัวแทนโรงเรียนสารศาสตร์วิเทพราชพฤกษ์และกรมสุขภาพจิต
เขาไปคุยกันต้องการจะหาทางออกกับเหตุการณ์ที่มีพี่เลี้ยงหรือว่าครูทำร้ายเด็ก
ประชุมกันเครียดคุณผู้ชมสามชั่วโมงกว่า
สุดท้ายได้ข้อสรุปร่วมกันสองประเด็นหลักคือหนึ่งประเด็นแรก
ในกรณีที่ผู้ปกครองยังให้เด็กเรียนต่อที่เดิม
โรงเรียนจะคืนค่าธรรมเนียมการศึกษาให้และค่าธรรมเนียมอื่นให้เต็มจำนวน
สำหรับปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะฮะ
ก็มีการติดตั้งกล้องวงจรปิดจะติดให้ครบทุกจุดเลย
แล้วจะมีจอขนาดใหญ่ให้คุณพ่อคุณแม่ดูได้
ทำป้ายชื่อคุณครูพี่เลี้ยงพร้อมถ่ายภาพและต้องมีใบอนุญาตติดหน้าห้องเรียนทุกห้อง
ต้องรับผิดชอบค่าใช้จ่ายทั้งเรื่องของการแพทย์และการดูแลจิตใจ
จัดให้มีนักจิตวิทยาให้กับนักเรียนที่มีผลกระทบกับการถูกทำร้าย
ผู้ปกครองสามารถตรวจสอบสุขอนามัยห้องน้ำห้องเรียนได้ตลอด
จัดอาหารกลางวันให้ตามหลักโภชนาการอย่างทั่วถึง
กรองและตรวจสุขภาพจิตคุณครูหรือพี่เลี้ยงด้วย
จัดให้มีรถรับส่งอย่างเพียงพอพร้อมติดตั้งกล้องในรถด้วย
ต้องมีการประชุมผู้ปกครองทุกชั้นเริ่มตั้งแต่เดือนตุลาคมนี้เป็นต้นไป
อันนี้ประเด็นแรกรับทุกอย่าง
ประเด็นที่สองถ้าผู้ปกครองต้องการจะย้ายบุตรหลานออกไปที่อื่น
โรงเรียนยินดีจะคืนค่าธรรมเนียมกับค่าเทอมของปีนี้ให้
อันนี้ก็เป็นทั้งหมดทั้งมวลที่ผู้ปกครองเสนอไป
โรงเรียนรับทุกข้อเสนอไปนะครับ
ส่วนไปดูบรรยากาศที่โรงเรียนสารศาสตร์วิเทศราชพฤกษ์ในวันนี้บ้าง
เปิดการเรียนการสอนตามปกติ
ยังมีผู้ปกครองนะฮะเดินทางกันไปนะก็ไป
กาดสิบคนไปยืนดูหน้าห้องประชุมตามจุดต่างของอาคารเรียน

ผู้อำนวยการสำนักจัญญาบันวิชาชีพและนิติการครุสภาไปตรวจสอบด้วย
ไปตรวจสอบทั้งเรื่องของวินัยครูตรวจสอบใบประกอบวิชาชีพ
ใบประกอบสถานศึกษาของโรงเรียนด้วยนะครับอันนี้ที่โรงเรียนนะฮะ
ส่วนอีกหนึ่งจุดที่วันนี้มีคนไปคือสพชัยพฤกษ์
มีผู้ปกครองของนักเรียนชั้นเนอร์เซอรี่โรงเรียนนี้แหละ
เป็นคุณแม่ของน้องพาคินเขาต้องการจะไปตรวจสอบ
เรื่องราวของคุณครูแพลวคุณครูแพลวเป็นคุณครูชั้นเรียนที่ลูกเขาเรียนอยู่
วันนี้คุณแม่ก็เดินทางไปพบกับพนักงานสอบสวนเพื่อขอดูกล้องวงจรปิดในห้องของลูก
พบว่าลูกชายถูกครูแพลวตีนะครับ ผู้ปกครองบอกว่าโอ้โหพยายามโทรหาครูแพลวหลายครั้ง
จนกระทั่งเมื่อคืนครูแพลวโทรกลับมายอมรับทำร้ายลูกจริงเวลาเด็กดื้อก็ตี
ครูแพรบอกว่าเสียใจคุณแม่เองก็บอกว่าเสียใจรับไม่ได้
วันนี้ตัดสินใจให้ลูกลาออกและก็ไม่เรียกร้องเงินคืนด้วยขอให้ลูกออกดีกว่า
ส่วนข่าวที่บอกว่ามีนักเรียนในห้องเนอร์เซอรี่ถูกหยิกอวัยวะเพศนั้นเนี่ยเรื่องนี้ยังไม่ทราบ
และยังไม่มีการพูดถึงในกลุ่มผู้ปกครองนะครับ
คุณแม่เองมีการเปิดคลิปวิดีโอที่มีการแชร์กันในกลุ่มไลน์ของผู้ปกครองให้ดูด้วย
ที่เป็นเพื่อนกันของของน้องพาคินเนี่ยเล่าให้ฟังนะฮะ
คุณผู้ชมไปฟังหน่อยดีกว่าฮะ นอกจากพาคินแล้วมีใครโดนตีไหมคะ โดนค่ะต้นหอม ต้นข้าวต้นหอมเหรอโดนตีเรื่องอะไรคะลูก ก็ข้าวต้นหอมเด็กดื้อค่ะ เด็กดื้อเหรอ teacher บอกเหรอคะลูก ค่ะ teacher อะไรบอกคะ teacher แพรว teacher แพรวเหรอ ตีตรงไหนคะลูก โดน เห็นไหม
น้องบอกว่าทีเชอร์แพลวตีนะต้นข้าวต้นหอมก็โดนตีเหมือนกัน
ใช่ค่ะคือล่าสุดเนี่ยทางกระทรวงศึกษาธิการก็ออกมาว่าจะแก้ปัญหาทุกอย่างให้แบบเด็ดขาดเลย
ผู้ปกครองไปร้องเรียนเรียกข้อเสนอต่างเนี่ยเดี๋ยวรับเรื่องเอาไว้ด้วยแล้วก็
จริงทางผู้บริหารทางประธานเครือสารศาสตร์ก็มีการออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อต่างๆเยอะแล้วนะคุณผู้ชม